การไม่คาดคิดนะคะเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะมีผู้หญิงคนนึงเป็นสาวโรงงาน
อายุยี่สิบสี่ปีถูกปาดคอจนหลอดลมขาด อาการปางตายเลยนะคะ
มีชาวบ้านเขาเห็นเหตุการณ์คือเขาขี่รถจักรยานยนต์ผ่านเห็นผู้หญิงคนเจ็บคนนี้
ยืนคุยอยู่กับผู้ชายคนนึงแต่ดูเหมือนน่าจะรู้จักกันไม่รู้เป็นแฟนกันหรือเปล่า
เขาก็ขี่รถผ่านไปคนเดิมนี่แหละค่ะชาวบ้านขี่รถกลับมาอีกที
ผู้หญิงคนเจ็บเนี่ยยืนอยู่ริมทางตอนนี้เจ็บแล้วอะ
โดนปาดคอแล้วตะโกนเรียกให้คนช่วยอะค่ะ
นางสาวสกาวเดือนพลพักอายุยี่สิบสี่ปีค่ะ
เป็นพนักงานโรงงานแห่งหนึ่งในเขตอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่ถูกคนร้ายปาดคออย่างโหดเยี่ยม
หลอดลมเส้นเลือดขาดนะคะอาการสาหัสเลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ซอยทางเข้าบ้านช่องแคบหมู่ห้า
ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
จุดตรงนี้เนี่ยนะคะมืดแล้วก็เปลี่ยวด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นก็ดึกแล้วด้วยนะคะ จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุที่ป่าย่าข้างทางอะค่ะ
หกสามห้าสอง ปราจีนบุรี รถจักรยานยนต์คันนี้จอดอยู่คันเดียวนะคะ
แล้วก็มีรองเท้าสีดำของผู้หญิงหนึ่งคู่มีกองเลือดมีหน้ากากอนามัยสำหรับปิดปาก
หน้ากากอนามัยก็เปื้อนเลือดเต็มไปหมดเลยค่ะตกอยู่เนี่ยค่ะ
มีคนเห็นก่อนเกิดเหตุกับหลังเกิดเหตุค่ะ
มีชาวบ้านเขาขี่รถจักรยานยนต์ผ่านจุดเกิดเหตุพอดี
แล้วเห็นนางสาวสกาวเดือนคนเจ็บเนี่ยค่ะยืนคุยอยู่กับผู้ชายคนนึง
ที่ขี่รถจักรยานยนต์สีแดงก็คุยกันตามปกติเหมือนเขารู้จักกัน
คล้ายกับเป็นแฟนกันไม่ได้ดูทะเลาะอะไรกันด้วยนะ
เหมือนกับยืนคุยปกตินี่แหละคนที่เขาเห็นเขาก็ขี่รถผ่านไปค่ะ
สักพักหนึ่งขี่กลับมามาทางเดิมเจอผู้หญิงคนเดิมก็คือนางสาวสกาวเดือน
แต่ว่าทีนี้อยู่คนเดียวยืนอยู่ริมถนนกวากมือเรียกที่คอเลือดไหลเต็มเลยนะคะ
ก็เลยรีบวิ่งไปตามเพื่อนบ้านให้มาช่วยแล้วก็ตามกู้ภัย
พอกลับมาเห็นเนี่ยคือเธอนอนหมดสติอยู่กลางถนนแล้วอะ
กู้ภัยมาถึงก็รีบประถมพยาบาลแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลทันทีค่ะ
ล่าสุดนะคะนางสาวสกาวเดือนยังอาการสาหัสอยู่เพราะว่าเสียเลือดมาก
รักษาตัวอยู่ในห้องไอซียูโรงพยาบาลอภัยภูเบศ
ตอนนี้เขียนสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ได้เขียนสั้นเลย
เขียนชื่อคนก่อเหตุค่ะอ่านี่นะคะหน้าตาของคนเจ็บนางสาวสกาวเดือนนะคะ
คืออาการหนักแต่ยังพอเขียนชื่อได้เขียนชื่อว่าปาล์ม
ชื่อปาล์มปาล์มคืออันนี้คือชื่อคนที่ทำเธอใช่ไหม
ชื่อคนก่อเหตุ ตำรวจสพศรีมหาโพธิบอกว่า ที่ทำร้ายเธอ
หลังก่อเหตุเนี่ยค่ะคนร้ายเอากระเป๋าไปใบหนึ่งกระเป๋าของเธอนะคะ
เอาโทรศัพท์มือถือไปด้วยแล้วก็มีเงินสดด้วยจำนวนนึงนะคะ
แล้วก็ขับรถหลบหนีไปอืมชายต้องสงสัยก็คือชื่อปาล์ม
เพราะว่าคนเจ็บเขาเขียนชื่อบอกเจ้าหน้าที่อายุยี่สิบสี่ปีเป็นชาวร้อยเอ็ด
ยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่คาดว่าก็คือผู้ชายคนนี้
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานเพิ่มถ้าหลักฐานมันแน่นหนาเมื่อไหร่
เพราะว่าคนเจ็บเขายังพอให้ข้อมูลได้ถึงแม้ว่าจะอาการสาหัสก็ตาม
เพราะฉะนั้นถ้าปาล์มไม่ใช่คนที่ทำร้ายผู้หญิงคนนี้ก็ต้องไปพบเจ้าหน้าที่
จะได้ไปบอกว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นนะแล้วทำไมผู้หญิงถึงเขียนชื่อคุณเอาไว้
ใช่ค่ะตอนนี้ก็เลยยังไม่รู้สาเหตุว่าเกิดจากอะไรแต่ทรัพย์สินของผู้หญิงก็หายไปด้วย
เพราะว่าถ้าอาการดีขึ้นก็ไม่รู้ว่าจะสามารถพูดได้มากน้อยขนาดไหน โอ้หลอดลมขาดอะ ถูกต้อง ค่ะ